อีกหนึ่งเรื่องอันนี้ก็เสียงแตกเหมือนกันครับ
มีลูกค้าเนี่ยเขาขับรถเขาบอกว่าโอ้ขับมาเป็นสิบสิบกว่าชั่วโมงนะ
จะไปพักผ่อนที่ภูทับเบิกอากาศมันเย็นๆสบาย
แล้วปรากฏว่านานมาเจอกันได้มาสังสรรค์มาดื่มกินด้วยกัน
เสียงดังนิดหน่อยทำไมไม่เข้าใจเราบ้างเหรอ
คือมีคนมาบอกว่าเขาเสียงดังช่วงเวลากี่โมงสี่ห้าทุ่มตีหนึ่งตีสองยังเสียงดังอยู่
เลยเกิดคลิปนี้ฮะ ชั่วโมงอะนี่ก็นี่ก็ต้องเห็นใจนี่บ้างเหมือนกันว่าสิบกว่าชั่วโมง

คือเป็นคลิปที่ต่างฝ่ายต่างก็ถ่ายคลิปกันเอาไว้
แล้วก็พยายามที่จะอ้างเหตุผลในฝั่งของตัวเอง
คนดูแลรีสอร์ทก็คือผู้หญิงฝั่งเสื้อสีชมพู

เธอก็เป็นตัวแทนในการไปคุยกันกับกลุ่มลูกค้า
ที่มาพักที่รีสอร์ทนี่แหละ
แล้วก็คุยไปคุยมาเหมือนเถียงกันด้วยครับฝั่งนี้ถ่ายคลิป

ในฝั่งคนที่เขาดูแลรีสอร์ทก็พยายามอธิบายกฎระเบียบ
บอกว่าคุณลูกค้าหลังสี่ทุ่มต้องงดการใช้เสียงดังนะ
แล้วก็มันเป็นกฎระเบียบของที่พักอยู่แล้ว
แล้วเนี่ยลูกค้าห้องอื่นเขาส่งข้อความมาบอกว่า
ฝากให้มาดูหน่อยได้ไหมมันตีหนึ่งแล้วก็ยังเสียงดังอยู่เลย
มันรบกวนห้องอื่นเขาจะหลับจะนอนคนแก่เขาก็นอนไม่ได้

แต่ทางฝั่งลูกค้าก็บอกว่าอ้าวอะไรอะ
เนี่ยมาเจอกันนานมาเจอกันทีแล้วขับรถมาตั้งเป็นสิบกว่าชั่วโมง
จะไม่ให้เสียงดังไม่ให้มากินข้าวอะไรกันเลยเหรอแล้วเนี่ยเราก็พยายามแบบอยู่ห้องใกล้ๆกันแล้วด้วยมันจะอะไรกันเนี่ยลูกค้าก็บอกว่านั่นคือในมุมของเธอจ่ายเงินไปเนี่ยหลายคืน สองหมื่น กว่าบาทนะ ยอมรับเสียงดังจริงแหละแหมแต่ใจเขาใจเราได้ไหมล่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้จะย้ายออกเพราะเสียงดังแล้วห้องที่จองมาติดกัน
ก็ถูกย้ายสลับไปห้องอื่นอีกคนดูแลไม่ยอมให้ย้าย
พอห้องมันอยู่ขยับห่างกันมานั่งรวมอยู่ในห้องเดียวกัน
ส่งเสียงดังไปบ้างไม่เข้าใจกันเลยเหรอเนี่ย
ลดเสียงก็ทำให้แล้วนะ ทำไมอะ อืม
ทางฝั่งคนดูแลก็ยังคงอธิบายต่อไปครับ
แล้วก็บอกว่าเรื่องสลับห้องพักเคลียร์กันจบไปแล้วขอโทษกันไปแล้วนี่นาค่ะ

เขาบอกว่าบ้านข้างเสียงดังหนักมากค่ะ
เรามีคนแก่ต้องการพักผ่อนโอเคเดี๋ยวไปดูได้ค่ะ
เตือนไปแล้วนะคะถ้ายังเสียงดังแจ้งมาได้อีก

ขอบคุณมากนะ ปรากฏว่าห้าทุ่มกว่าส่งข้อความมาอีก

เงียบไปแค่แป๊บเดียวตอนนี้เสียงดังมาก
ก็เลยเป็นที่มาว่าเขาก็เลยพากันไปคุย
นั่นเองเนี่ยนะฮะอ้าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าชาวเน็ตก็เสียงแตก
มีทั้งในมุมที่เห็นใจทางฝั่งของคนดูแลกฎ
แล้วก็เข้าใจในมุมของลูกค้าก็นานๆจะได้มาเจอกัน
แล้วก็จริงถ้าเกิดว่าเขาย้ายมาอยู่บ้านใกล้กันแล้ว
อยากจะเสียงดังกันหน่อยก็อยากจะให้แบบอรุมอร่วยกันบ้าง
แต่อย่างไรก็ตามครับเสียงส่วนใหญ่ก็บอกว่า
เคารพกฎกติกาดีกว่ามันจะได้ไม่ต้องเกิดปัญหา

เดี๋ยวคงต้องรอติดตามต่อไปว่าเรื่องนี้ในฝั่งรีสอร์ทว่ายังไง
แล้วฝั่งลูกค้าจะมีคำชี้แจงเพิ่มเติมอย่างไรหรือไม่นะฮะ
เพราะว่าเวลาที่ไปพักรีสอร์ทไม่ใช่ครอบครัวเราอย่างเดียว

ยังมีคนอื่นที่เขาอาจจะต้องการมาพักผ่อน